ส่วนข่าวต่อไปนี้โหดครับ มีผู้หญิงถูกฆ่ายัดใส่กระเป๋าเดินทาง
แล้วเอาไปโยนทิ้งแม่น้ำโขง ตำรวจสภ.ท่าพนมจังหวัดนครพนมครับ
ไปกับทีมแพทย์นิติเวศไปเจอกระเป๋าเดินทางใบนี้ฮะ
นี่ครับลากขึ้นมาลากขึ้นมา ขนาดกว้าง เก้าสิบเซนติเมตรยาว หกสิบเซนติเมตรครับ
ลากขึ้นฝั่งมา ไปพบว่าลอยอยู่ตามน้ำตรวจสอบน้ำหนักกระเป๋าเนี่ย
โอ้โห หกสิบเจ็ดสิบ กิโลกรัมล่ะเปิดกระเป๋าออกกลิ่นสวนเข้าจมูกฮะ
กลิ่นเหม็นสวนเข้าจมูกครับ ข้างในมีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะครับ
แล้วก็มีห่อพลาสติกสีดำในห่อพบร่างของผู้หญิงครับ
ผมยาวอายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ผิวขาว สวมเสื้อแขนกุดสีฟ้ากางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน
เสื้อชั้นในสีดำกางเกงในสีฟ้าศพเนี่ยงอตัวอยู่นะ
ไม่มีอะไรมัดฮะโอ้น่ากลัว ใบหน้าเนี่ยลักษณะคล้ายถูกทุบด้วยของแข็งครับ
แต่ร่างกายนะครับต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกที
เพราะว่าศพอยู่ในน้ำนานเริ่มอืดแล้วคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ต่ำกว่า สามถึงห้า วัน นะครับในตัวแล้วก็ในกระเป๋า
ไม่พบเอกสารอะไรเลย สอบสวนทราบว่า หนึ่งถึงสอง วัน
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเห็นกระเป๋าลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ในแม่น้ำโขง
ก็ไม่มีใครสนใจอะไรนะกระทั่งกระเป๋ามันลอยไปแหม
ลอยไปถูกที่ไปติดแพร่จอดเรือของหน่วยเรือ
รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือว่านรขนะคุณผู้ชม
คราวนี้กลิ่นมันฟ้องก็เลยเอามาตรวจสอบครับ
คือถูกฆ่าอำพลางในพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ถูกเอาไปทิ้งน้ำ
ศพมันลอยขึ้นมาอีกประเด็นคือถูกฆ่าอำพลางจากที่อื่น
แล้วมาทิ้งแม่น้ำโขง ตำรวจภูธรภาคสี่กองปราบปรามนะครับ
ตอนนี้กำลังตามหาญาติอยู่นะครับแล้วจะหาตัวผู้ก่อเหตุต่อไปครับ